ก็จะมีต่างชาติเอากัญชาไปใช้ด้วย
ไปดูสมุยเลยพอปลดล็อกแล้ว
วางขายกันอยู่ริมถนนเลย โอ้โห

เอาไปดูแม่ค้าเขาก็ออกไปขายอยู่ที่ริมถนน
ที่เกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานี ค่ะ
เดิมทีมันก็ต้องเป็นไม้ดอกไม้ด่างอะไรกันไป
ตอนนี้เป็นต้นกัญชาแล้ว
มีคนหลายคนบอกว่าทานโทษนะคะ

โตเร็วปลดล็อกอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
โอ้โหงามเลย พอปลดล็อกปุ๊บดูสิต้นไม่กี่วันสูงเชียว
คุณผู้ชมครับในพื้นที่บ้านสะเกดครับ
มีแม่ค้ามาขายต้นกัญชาแบบนี้เลย

คุณนันทพัฒน์แสงหงอายุสามสิบหกปีเป็นแม่ค้ามาจากชุมพรบอกว่าโอ้โหก็นำต้นกัญชา
สายพันธุ์หางกระรอกภูพานมาวางจำหน่ายมีทั้งเป็นต้นกระดาษต้นขนาดกลางต้นโตเต็มที่
ราคาก็หนึ่งร้อยบาทไปถึงห้าร้อยบาทครับนะฮะสินค้าพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางแพ็ค
ส่งให้ออนไลน์ก็ได้ ส่งพัสดุไปให้เลย นะขณะที่คุณกนิกาศรีทองกุลอายุ หกสิบสอง ปีอันนี้ลูกค้า โอ้ย ค่ะ
ถามลูกค้าบ้างทำไมถึงมาซื้อต้นกัญชาล่ะคุณพี่ เป็นเบาหวาน เป็นความดันด้วย เป็นไขมันด้วย ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอากัญชาเดี๋ยวจะไปต้มใส่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มไปมันจะได้ช่วยบรรเทาอาการที่เจ็บป่วย

เขาบอกว่าเขาดื่มมาระยะหนึ่งแล้วเฮ้ยมันดีฮะภาพรวมทำให้ร่างกายเขารู้สึกดีฮะ
แล้วก็มีความกระชุ่มกระชวยนอนหลับสนิทมากขึ้นจากเดิมที่ไม่เป็นแบบนี้
ครั้งนี้ตั้งใจจะมาซื้อสองต้นจะเอาไปปลูกที่บ้าน
ก็ย้ำว่าเอาไปรักษาอาการตำเป็นสมุนไพรรักษาทั้งเบาหวานความดันแล้วก็เรื่องของไขมัน
อันนี้ทางการแพทย์ก็ถูกวัตถุประสงค์นะครับ
ส่วนที่ตลาดนัดไปดูที่มวกเหล็กสระบุรีกันหน่อย
ปกติจะขายอะไรอาหารสดผลไม้ของกิน
ตอนนี้ต้นไม้ที่ไม่ใช่เป็นบอนไม่ใช่ไม้ด่างก็เริ่มมีอะไร

ชวนชมไปเอ้าชวนกัญชาซะอย่างนั้น

เออมาวางในตลาดนัดแบบนี้คุณผู้ชม

ถามพ่อค้าทำไมคุณเอาต้นกัญชามาขายตลาดนัด
ผมดีใจนะที่ประเทศไทยปลดล็อก
ผมสามารถขายกัญชาได้ผมดีใจนะ

ซึ่งกัญชาที่เอามาขายเป็นพันหางกระรอก
เหมือนกันราคาต้นละหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาท

คือสรรพคุณทางยาเนี่ยเขามีสรรพคุณที่ดีอยู่แล้ว

เป็นลักษณะคล้ายกับยาเสพติดอยู่ดี

ใช่ แป๊บเดียวโตสูงเลย